มันมีอยู่วงการหนึ่งช่วงนี้เข้าแล้วออกยากยากเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของวงการต้นไม้
คุณขวัญเข้าไปแล้วออกไม่ได้หนึ่งคนแล้วฮะ
รวมไปถึงนี่ในนักร้องลูกทุ่งของเรานะคะ
บอกเลยว่าเข้าไปแล้วขาก้าวไปข้างนึง
อีกข้างตามไปติดตอนนี้ติดแงกอยู่นั้นนะคะ
กล้องห้วยไร่ค่ะบอกเลยว่าอุ้ย
ล่าสุดนี้นะคะหาต้นมงต้นไม้สวยมาเนี่ย
ไปประมูลขายกันก็มีนะราคาก็สูงสูงเลยค่ะ

เป็นอีกคนนึงที่เดบิวต์ตัวเองเข้าสู่วงการคนรักต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนี้นะเจ้าตัวได้เปิดให้คนที่สนใจเข้ามาประมูลราคา
ต้นกล้วยด่างแดงอินโด
ฮิตเลยคนสนใจมาประมูลสู้ราคากันแบบเดือดอะคุณผู้ชม
จนราคาพุ่งสูงสุด
ก่อนจะปิดลงที่ราคาเท่าไหร่คุณทราบไหมคะ
ดิฉันให้คุณทายก่อนคุณขวัญอยู่วงการต้นไม้
ประมาณอะแปดแสนอะแปดแสน
แปดแสนเลยเหรอ แปดแสนเอาหน่อไปก่อนละกัน
หลักล้านคุณผู้ชม เป็นล้านค่ะหนุ่มก้องห้วยไร่ก็ได้โพสต์ประกาศเอาไว้ว่า จริง
ขออนุญาตแอดมินครับปิดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านเด้อ
อนี่ต้นกล้วยต้นนี้หนึ่งล้านบาทคุณผู้ชม
นี่คือเสน่ห์ความสวยความงามที่ธรรมชาติมอบให้ค่ะเป็นงานศิลปะที่ไม่เคยตายตัว
แดงอินโดแม่สาวน้อยลูกสามจากแดนอีสานเสนอราคาให้ชื่นใจนะครับ
เออนะฮะคุณก้องเขาบอกไว้แบบนี้แต่การประมูลในครั้งนี้
คุณผู้ชมมันก็มีเรื่องความฮาเกิดขึ้นเหมือนกัน
แล้วช่วยลบโพสต์เลยนะครับเพราะว่ากลัวเมียจะมาเห็น
คือซื้อมีตังค์จ่ายนะแต่ว่าลบก่อนเดี๋ยวเมียเห็น
เห็นเป็นข่าวขนาดนี้คุณค่ะเมียพี่ที่บ้านน่าจะทราบแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

โทรศัพท์ไปสอบถามจากผู้จัดการส่วนตัวของพี่ก้องห้วยไร่
บอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งไอ้ที่ได้เป็นล้านเนี่ย
พี่ก้องเขาใจดีเอาไปทำบุญค่ะคุณผู้ชม
และนอกจากจะได้ต้นไม้ที่ชื่นชอบกันไปแล้วก็ได้บุญร่วมกันด้วยนะคะ
คุณเป็นไงคุณขวัญปลูกไปถึงไหนแล้วต้นกงต้นกล้วยคุณ
ค่ะตอนนี้หน่อยังไม่ออกเลยค่ะอนาคตยังไม่มีเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าราคาไปไกลถึงดาวอังคารแล้วนี่แอบกระซิบนิดนึง
ถ้าใครได้กล้วยด่างของคุณก้องห้วยไล่ไป
แอบมาบอกกระซิบบอกเพจบันเทิงไทยรัฐนิดนึง
อยากรู้ไม่เอาไปบอกเมียหรอก